คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่ศรีสะเกษค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งยางระเบิดแล้วรถเสียหลักพลิกคว่ำตกไปข้างทาง ครับ
ตำรวจก็มาช่วยเพราะว่าคนขับก็บาดเจ็บตำรวจก็ประสานรถยกให้มาช่วยยกรถขึ้นมา
จังหวะที่รถยกมาถึงคนขับรถยกเขาก็ลงมาจากรถ ผู้ชายคนนี้ที่บาดเจ็บอยู่
วิ่งไปขึ้นรถยกแล้วจะขับรถยกหนี เจ้าของรถยกก็งงตำรวจก็งงไปดึงตัว อ่า
ตำรวจกับเจ้าของรถยกโดนกัดนะคะครับโดนผู้ชายคนนี้กัดสุดท้ายเหมือนกับชักปืนจะมาขู่ด้วย
แต่สุดท้ายรวบตัวเอาไว้ได้สาเหตุที่พยายามจะหนีก็เพราะว่าในรถเก๋งคันนั้นที่ประสบเหตุมียาบ้าอยู่เยอะมาก

นี่ค่ะคนนี้นะคะ

นายอมรผิวเกลี้ยงอายุสามสิบห้าเป็นชาวฉะเชิงเซานั่งหมดสภาพค่ะ
เพราะว่าถูกรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
ตอนเช้าค่ะประมาณสักเจ็ดโมงยี่สิบนาทีได้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกสำราญศักดิ์แซงเพชรรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษ
ทะเบียนชชฮนกฮูกแปดสองสี่แปดกรุงเทพ
คือยางขวาระเบิดค่ะรถก็เลยเสียหลัก
ตกไปที่คลองข้างทางถนนสายเลี่ยงเมือง
หน้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบเก้าที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ
แล้วคนขับคนนี้นายอมรก็บาดเจ็บ
ตำรวจไปถึงนายอมรเนี่ยนั่งเจ็บอยู่ที่เบาะหลัง
ตำรวจก็เลยประสานรถยกให้มาช่วยดึงรถของนายอมรขึ้นมา
แต่กลายเป็นว่ามันมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะพอรถยกมาถึงคนขับรถยกลงมาเตรียมจะช่วย
นายอมรหยิบกระโปรงกระเป๋าวิ่งขึ้นไปบนรถยก
แล้วพยายามจะขับรถยกหลบหนีค่ะ คนขับรถยกกับตำรวจตกใจ
พยายามจะดึงนายอมรลงมาก็เลยเกิดการต่อสู้ชกต่อยกันชุลมุนนะคะ
นายอมรกัดแขนตำรวจ นายอมรกัดแขนคนขับรถยกอีกเนี่ยค่ะ
แล้วก็ชักปืนออกมาขู่ด้วย แต่สุดท้ายสู้แรงไม่ได้
โดนจับนะคะนี่นะคะเดี๋ยวมีรอยรอยกัดให้ดูด้วยนะ

กัดแขนซ้ายของ ตำรวจอะ แล้วก็คนขับรถยกถูกกัดที่แขนขวานะคะ ครับ
นี่คือแผลรอยกัดเห็นไหมคะโอ้โห
แล้วก็ใบหน้าก็มีร่องรอยบาดแผลกันด้วย
ก็มีช่วงชุนละมุนชกต่อยกันด้วยนะคะ

ตำรวจก็เลยสงสัยทำไมคนเข้ามาช่วยแท้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเมตร ยาบ้าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเมตร มีไอซ์อีกสองถุงนะคะ โอ้โห ครับ

พอไปตรวจค้นในกระเป๋าของนายอมรก็มีปืนเก้ามมอีกหนึ่งกระบอกกระสุนอีกหก
สิบสองนัดแต่นายอมรบอกว่าไงรู้ไหม

ก็เนี่ยเออไปเนี่ยเพื่อนอยู่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย บอกว่าไม่ใช่ของผมอืม
ปฏิเสธเป็นพันละวันค่ะแต่ตำรวจบอกว่า

ก็ตัวเองขับรถมาแล้วยาเสพติดก็อยู่ในรถของตัวเอง

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในขบวนการค้ายาเสพติดนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็เดี๋ยวจะแกะรอยหาต้นต่อของยาเสพติด
แล้วก็หาตัวผู้ร่วมขบวนการนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องนำตัวนายอมรไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะ